อบตมหาสนุกกันอีกครั้งครับ
ซึ่งเรากำลังอยู่ในช่วงอบตขอปรุง

จะต้องแข่งกันทำตำบะหนุนโชว์เหนือ

ซึ่งการตัดสินในวันนี้ครับเราจะสุ่มชาวบ้านยี่สิบคน
เพื่อชิมตำบานุนของทั้งสองทีม
ชาวบ้านถูกใจรสชาติตำบะหนุนของทีมไหนก็หยอดลูกปิงปองสีนั้นลงโหล
ทีมไหนได้ลูกปิงปองมากกว่าก็ถือเป็นผู้ชนะไปล่ะครับ
โดยในระหว่างที่ทั้งสองทีมเนี่ยเดินทางไปตามหาขนุนอ่อนครับ
ลูกทีมที่เหลือเนี่ยก็ได้ทำการหั่นหมูสามชั้นและนำไปผัดร้อน
ซึ่งน้ำมันจากมันหมูเนี่ยจะทำให้ตำบะหนุนมีความหอม
หลังจากนั้นครับเขาก็ได้ทำการตำเครื่องแกงสูตรเด็ดแบบฉบับล้านนา
เออแต่ท่าทางท่านนายกเขาจะคันไม้คันมือครับ
และลุกขึ้นมาขอโชว์ลีลาออกสเต็ปกำสากตำเครื่องแกงให้กับชาวบ้านทั้งสองทีมกันแบบไม่กลัวหอบเลยทีเดียว

และตอนนี้ขนุนอ่อนก็กลับมาแล้วเราจะรออะไรอยู่ล่ะครับ
เอาละด้านนู้นเป็นยังไงครับทีมสีฟ้านะฮะ
ด้านนี้เอาขนุนลงผัดแล้วค่ะพี่ลิงคะ ปรุงกันแล้ว
ปรุงแล้วครับเขาปรุงน้ำตาลแล้วนะครับ อ๋อ น้ำมันน้อยไปไหมฮะ ปรุง รสแล้ว ค่ะ ปรุงละ
ที่นี่นะฮะเขาเขาเป็นแบบว่าไม่น้ำมันเยอะนะฮะ เขาไม่เอาน้ำมันเยอะนะครับเป็นแบบแห้งเลยนะฮะ
ใบมะกรูดหั่นฝอยใส่ลงไป นะครับ อ่าตอนนี้เขาเริ่มมาใส่หมูที่เอากากหมูแหละมาใส่ต่อนะครับ
อ่าด้านนี้ดูแฉะกว่าระวังมือจะไปโดน กระทะลวกนะฮะ เราจะเอาชนะด้วยลีลาใช่ไหม
พี่ลิงกลิ่นด้านนี้จะได้กลิ่นกะปิ อย่างนั้นครับผม เอออ่า ยัง ไม่ยอมใส่นะ ฮะ ใช่เขา ยัง ไม่ใส่ใบ มะกรูด
ใบมะกรูดนี่ยังไม่ยอมนะฮะ อ่าเป็นเทคนิคนะครับรอดูนะ ฮะ ค่ะ อ่า
ด้านนี้เป็นยังไงตอนนี้เขาใส่มาแล้วนะครับด้านนี้โอ้อ่า
เสร็จแล้วนะฮะจะเอาไปเทแล้วนะฮะ พอสวย อ้าวแล้วจัดใส่จานเลยนะคะป้า
เรียบร้อยแล้วครับ ด้านนู้นด้านนู้นด้านนู้น
ก็พอจะขึ้นเหมือนกันนะครับ เอ้าไปดู ใกล้แล้วค่ะใกล้จะเสร็จแล้ว

ก็ทำตำบะหนุนโชว์เหนือกันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ถึงเวลาที่จะให้กรรมการทั้งสามท่านได้ชิมพร้อมกับคอมเมนต์
จากนั้นชาวบ้านตัวแทนทั้ง ยี่สิบ คน
ก็จะได้ร่วมชิมและให้คะแนนตัดสินเช่นเดียวกัน
แต่ว่าตอนนี้ครับเราไปฟังความเห็นของกรรมการทั้งสามท่านกันก่อนดีกว่า
ทั้งสองทีม เริ่มต้นให้คณะกรรมการชิมก่อนแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติชาวไทยยวนนะครับ ค่ะ
ก็จะได้รับการชิมเหมือนกัน อ้า วสีฟ้าก่อนครับเชิญ ปาก หรือเปล่าทีมสีฟ้ามาแล้วเจ้า

ส้มมาละเจ้า
เล่นชิมและเอียงคอคิดแบบนี้ตัดสินใจลำบากใช่ไหมล่ะครับพี่ลิง
ตอนนี้เนี่ยเอาเป็นว่าไปถามกรรมการทั้งสามท่านกันก่อนดีกว่าครับ
ว่ารสชาติของทั้งสองทีมเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง บอกรสชาติหน่อยทั้งสองอันแตกต่างยังไง
สีส้มกับสีฟ้าครับ ครับ อันแรกเนี่ยสีฟ้าเนี่ย สีฟ้าเนี่ยเห็นตั้งแต่ตอนผัดแล้วก็ใส่น้ำมันนิดเดียว
อันนี้ดีมาก มีความรู้สึกว่าเออมันไม่แฉะมาก แต่รสชาติเนี่ยจะเป็นประมาณจืดๆหน่อย ค่ะ ค่ะ
ครับ จืดๆเหมือนรสชาติทางเหนือเลย รสชาติเขาจะแบบนี้เหมือน original แบบ original รสชาติเลย
ท่านนายกครับท่านตอบดีลูกบ้านก็รัก ท่านตอบไม่ดีก็ต้องมีทีมหนึ่งเสียใจ
ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับผม ทางสีฟ้าเนี่ยรสชาติก็จะเป็น original taste
ส่วนทางสีส้มเนี่ยนะครับก็เป็นรสชาติที่ดัดแปลง
เพราะฉะนั้นใครชอบอย่างไหนก็คงจะต้องให้ไปตามที่ใจปรารถนา นี่
ท่านผอเชิญครับ รสชาติสองสีวันนี้ก็เหมือนที่ท่านนายกและก็คุณสุนารีพูดนะครับว่า
มันอยู่ที่การปรุงนะครับปกติผมออกจะเป็นคนทานรสจัดหน่อยนึง

เอาละครับ พวกเรา ยี่สิบ ท่านนะครับผมพร้อมที่จะชิมแล้วหรือยัง
ถ้าพร้อมแล้ว ชูมือหน่อย
ในเมื่อกรรมการครับได้ชิมรสชาติและคอมเมนต์เรียบร้อยแล้ว
ก็ถึงเวลาที่ท่านภรรยาของนายกเราหรือคุณพี่สาวสวยที่กางจ้องคนนี้ล่ะครับ
จะเป็นคนนำทีมชาวบ้านทั้งยี่สิบคนมาชิมและทำการลงคะแนนกันบ้าง
แต่ละคนเนี่ยชิมไปก็คิดไปครับ
ไม่รู้จะให้ใครดีสีฟ้าก็อร่อยแบบดั้งเดิม
ส้มนี่ก็จัดจ้านถึงเครื่องแกงครับ
คิดหนักครับแต่ว่างานนี้เนี่ยชาวบ้านทั้งยี่สิบคนครับ
มีสิทธิ์หยิบลูกปิงปองไปหยอดในโหลได้เพียงคนละหนึ่งลูกเท่านั้น
ยกเว้นกรรมการของเราครับที่มีสิทธิ์คนละสามลูก
ไปดูกันดีกว่าว่าสีไหนจะได้คะแนนความเหนือของรสชาติมากกว่ากัน เชิญเลยครับ ลงคะแนนนะครับ ลง คะแนน นี่บังอยู่นะครับอ่า อ่าซ่อนไว้นะครับกำสีไหนมาใส่ไปเลยนะครับ ลงคะแนนเลยเจ้า
ในเมื่อชาวบ้านทั้งยี่สิบคนลงคะแนนกันครบแล้ว
ก็ถึงคราวกรรมการทั้งสามท่าน
ของเราบ้างหน้าตาเนี่ยช่างเคร่งเครียดกันจริงๆ
ครับคุณผู้ชม เชิญท่านคณะกรรมการนะครับ
คุณสุนารีราชสีมา เชิญครับ โอเค ต่อไปนี้ก็คือการนับ
คะแนนนะครับผม ค่ะ สี ส้ม สี ส้ม ส้ม สีส้ม ส้ม ส้ม ส้ม สามแล้ว โอ้ยสี่แล้วอะ
สี ฟ้า สี ส้ม
สี ส้ม ส้ม
ผ่านมาครึ่งทางแล้วล่ะครับเรียกว่าทุกคนเนี่ยแทบจะเทคะแนนให้กับทีมสีส้มเลยทีเดียว
นำทีมสีฟ้าไปสิบต่อหนึ่งคะแนนทีมสีฟ้าจ๋าฮะอย่าเพิ่งถอดใจไปครับแม่

สี ฟ้า

คุณผู้ชมครับตอนแรกเนี่ยสีส้มเนี่ยเดินโด่งมาเลยทีเดียว
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทีมสีฟ้าไล่ตามมาที่ สิบเอ็ดต่อสิบสาม คะแนนแล้วล่ะครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับคุณผู้ชม
เอาเป็นว่าเราไปลุ้นกันต่อดีกว่าครับ
ส้ม ส้ม
ทีมที่ชนะนะครับในการลงคะแนนนะครับนั่นก็คือทีมสีส้ม
ยินดีกับทีมสีส้มด้วยนะครับ
ตำบะหนุนได้เหนือแบบนี้ก็รับเงินรางวัลจากไทยรัฐทีวี

อบตมหาสนุกไปเลยครับ

มาแล้วเอาถือไว้ก่อนอ่า

ฝีมือที่นี่อร่อยเด็ดจริง ๆ นะครับ
ช่วงหน้านะครับเราไปดูนะครับ

อบตมหา